คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ยิงกันตายกันหน่อยนะ
จริงแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผัวไปง้อเมียขอคืนดี
ปรากฏว่าคนที่ออกมารับหน้าคือพี่สาวเมียค่ะ
ผัวคนนี้ใช้อาวุธปืนที่พกมาด้วยนะคะ
ราดยิงเข้าไปแล้วพี่สาวของเมียค่ะ
ตายคาที่เลยนะคะเหตุการณ์ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว
คนร้ายมือปืนที่ไปก่อเหตุยิงเขาเนี่ย
ยังไม่ถูกจับตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้น
คนที่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อเขาบอกว่าเขาหวาดระแวง
กลัวว่าคนร้ายจะวกกลับมาก่อเหตุ
ลักษณะแบบเดิมซ้ำอีกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้
ครอบครัวของผู้ตายก็คือผู้ตายเนี่ย
นางสาวธานิดาภูแข็งอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกน้องเขยยิงนะคะเมื่อวานนี้ครอบครัว
ของผู้ตายเดินทางไปพบกับนี่เลยค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะบอกว่าช่วยหน่อย
ช่วยติดตามความคืบหน้าของคดีนี้หน่อยนะคะย้อนกลับไปให้
ฟังแบบนี้ค่ะคดีนี้เกิดขึ้นที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งบริเวณ
ถนนอนามัยงามเจริญซอยสิบแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
คนก่อเหตุมือปืนก็คือนายจักริดแย้มเสมอายุสามสิบเจ็ดปีนายจักริด
เป็นเจ้าของธุรกิจคาแคร์ด้วยนะคะทำคาแคร์อยู่ในปั๊มแก๊สริม
ถนนพระรามสอง ทีนี้คุณผู้ชมน้องสาวของผู้ตายก็คือนางสาว
มันตาภูแข็งอายุสามสิบสามปีแล้วก็เป็นเมียของคนก่อเหตุด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตนกับสามีเนี่ยก็อาศัยอยู่ด้วยกันอยู่
ที่หมู่บ้านสินทวีงามเจริญใกล้กับสนท่าข้ามระยะหลังค่ะทาง
สามีระแวงว่าตัวเองจะไปมีชายอื่นเขาบอกว่าตัวเขาเอง
คือคุณมันตาเนี่ยอึดอัดก็เลยตีตัวออกห่างไปพักอาศัยอยู่กับ
พี่สาวแล้วก็ญาติญาติที่บ้านหลังจุดเกิดเหตุ
กระทั่งก่อนเกิดเหตุนายจักริดมาตามง้อขอคืนดี
ขอคืนดีเธอบอกว่าไม่เอาแล้วไม่กลับไปแล้ว
ปรากฏว่ามีปากเสียงกันมีปากเสียงกันอีกรอบ
พี่สาวของตนเองทนไม่ไหวเดินออกมารับหน้าแทน
เกิดการโต้เถียงกันอีกจนกระทั่งนายจักริดมือปืน
บันดาลโทษะชักอาวุธปืนลูกโม่นะคะยิงใส่ใช้คำว่ารัวค่ะ
ไปที่พี่สาวจนกระทั่งพี่สาวเนี่ยตายแล้วกระสุนปืนที่เหลือกราดยิง
ใส่กลุ่มญาติญาติจนหมดลูกโม่เลยนะคะปรากฏว่ากระสุนที่เหลือ
มันไปถูกนางสาวทันชนกอุปพงศ์อายุสิบเก้าปีเป็นลูกสาวผู้ตาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปอีกคนหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
มือปืนคือนายจักริดหลบหนีไปเลยค่ะ คือเขาบอกว่าตอนนี้ทางครอบครัว
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนายจักริดมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายโดยเร็วเพราะตอนนี้ทุกคนอยู่กันด้วยความหวัดระแวงนะคะ
คนที่ยิงเนี่ยผูกคอตายแต่ว่าไม่ตายพี่สาวตื่นขึ้นมาเห็นก่อนเขียวแล้ว
พี่สาวไปตบหน้าแล้วก็ไปปลุกอยู่ประมาณสองสามนาทีก็คือจะอึกขึ้นมา
ก็คือตื่นขึ้นมาเขาก็บอกว่าป้าป้าป้าเรียกผมทำไมทำไมป้าไม่ปล่อย
ผมตายก็คือถ้าวันนั้นพี่สาวปล่อยให้เขาตายวันนี้พี่สาวเราก็ไม่ตาย
แล้วยิ่งมารู้ว่าปืนที่เขาที่ตำรวจ คือนายจักริดเนี่ยเคยก่อเหตุ
ฆ่าตัวตายมาแล้วผูกคอตายแล้วปรากฏว่า คนที่เป็นพี่สาวของของ
เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้ค่ะ ไปช่วยแล้วปรากฏว่าพอตัวเองมีชีวิตรอดออกมา
เอาปืนมายิงพี่สาวคนที่ตายก็คือพี่สาวของคุณมันตาเนี่ยนะคะอีกคน
หนึ่งที่เราไปสอบถามนางสาวทันชนกลูกสาวของผู้ตายก็ถูกนายจักริด
ยิงเหมือนกันค่ะเนี่ยนะคะ ตอนนี้เธอบอกว่าภาพที่แม่ตัวเองโดนยิงเนี่ยมันยังติดตาอยู่เลยนะคะรู้สึกเสียใจมากที่ต้องเสียแม่ไปเพราะแม่เนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นคนเดียวที่หาเลี้ยงลูก
ทุกวันนี้เธอบอกว่าเธอมีชีวิตอยู่ด้วยอาการหวาดระแวงถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเนี่ย
เธอบอกว่าเธอจะล็อกประตูหนาแน่นเลยนะคะแล้วก็ ร้องขอตำรวจให้มาช่วยดูแล
เพราะกลัวว่านายจักริดจะย้อนกลับมาทำร้ายครอบครัวของเธออีก
คุณล็อกแบบนี้ค่ะ เออ สามสี่ตัวนะ เออ ไม่อยากให้เรื่องเงียบค่ะ
อยากออกมาแบบว่าให้เห็นว่าเราแบบอยากไม่อยากให้เขาตายฟรีอะค่ะ
ไม่อยากให้แม่แบบไปแบบนี้เพราะอย่างนี้ค่ะ
หวาดกลัวที่เขาจะกลับมาไหมหวาดกลัวค่ะพี่เราใช้ชีวิตอยู่แบบว่าไม่รู้ว่าออก
ทนายรณรงค์บอกว่าสิ่งที่จะช่วยหลังจากนี้คือจะเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ไปร้องขอให้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราพบชน.
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะตั้งชุดสืบสวนเข้าติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
คือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นหลานของนายตำรวจในท้องที่ด้วยไงอันนี้คือปัญหาสำคัญ
ครอบครัวของผู้ตายเขาก็เลยว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ